เตรียมโบกสะบัดธงชาติไทยพร้อมกันทั่วประเทศ
เชียร์ให้สุดใจกับเหล่าพลพรรคช้างศึก
พร้อมติดแฮชแท็กมีนาวาระแห่งชาติไทย
แมตช์สำคัญวัดความพร้อมดวลศึกใหญ่
วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วประเทศ